ที่มีการถ่ายเทเงินนับหมื่นล้านบาทนะครับ
ก็ทำให้จุดสนใจไปอยู่ที่วิธีการขนเงินจำนวนมหาศาล
เข้าออกประเทศว่าทำได้อย่างไร

ทำให้ยากต่อการตรวจสอบ

ปฏิบัติการชัยยะสยบไพรี หกสิบทับสาม ตัดวงจรการเงินเครือข่ายไอซ์ข้ามชาติที่เข้าจับนายเซียงมีซื่อหรือเก๊กกอหรือจิมมี่ซุยกับพวกรวมสามคนผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาในความผิดฐานสมคบกันกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดและการเข้าตรวจค้นเครือข่ายอภิมหาธุรกิจหมื่นล้านของเฮียเตียวใน
ทางการไทยโดยตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้รับการประสานจากทางการไต้หวันให้ตรวจสอบคนไทยกลุ่มหนึ่งที่รับจ้างกลุ่มจีนห่อลักลอบนำเงินไต้หวันเข้ามาในประเทศไทยในลักษณะโผยกวน จากรายงานของทางไต้หวันซึ่งเขา tracking เรื่องนี้มาโดยตลอดเนี่ยนะครับตั้งแต่ปี ห้าสี่ หรือ ห้าหก ถึงปัจจุบันเนี่ยเขานำเงินเข้ามาโดยการ declare เนี่ยนะครับเป็นเงินประมาณ สองพันสี่ร้อย ล้านเหรียญเขา declare เข้ามาล้านเดียวเนี่ย
แต่ปรากฏว่าเขาเอาเงินเข้ามาแลกเนี่ยถึงหกล้านหกล้านเหรียญ

ข้อเท็จจริงอาจจะมากกว่านั้น สี่ห้า เท่าก็ได้
ข้อมูลการสืบสวนทำให้พบขบวนการค้นเงินจากไต้หวัน

โดยชายชาวจังหวัดนครสวรรค์เพื่อส่งให้กับหญิงสาวรายหนึ่ง

คือการแจ้งนำเงินตราต่างประเทศเข้ามาไม่ตรงตามจำนวนจริง
คือนำเข้ามากว่า เจ็ด ล้านดอลลาร์ไต้หวัน
แต่แจ้งเพียง หนึ่ง ล้านดอลลาร์เท่านั้น
และเมื่อส่งเงินให้กับเครือข่ายแล้ว
ชายคนนี้ก็จะเดินทางกลับไต้หวันทันที
ส่วนเงินที่ซุกซ่อนนำออกนอกระบบ
ก็จะถูกนำไปแลกเงินที่ร้านย่านสะพานควาย
ก่อนถ่ายโอนไปยังบัญชีต่างในกรุงเทพมหานครและภาคเหนือ
หนึ่งในนั้นคือบัญชีของจิมมี่ซุย
ผู้ต้องหาที่ถูกจับได้ที่จังหวัดเชียงใหม่
เมื่อ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา กลุ่มคนคนร้ายกลุ่มนี้จะเป็นชาวจีนนะครับเอ่อเป็นพวกไต้หวันจริงๆก็คือพวกกองพลเก้าสามเก่านะฮะเขาก็จะมีเครือข่ายที่เชื่อมโยงกันโดยตลอดเวลา

ขบวนการนี้ลักลอบขนเงินเข้าไทย
และซุกซ่อนเงินออกนอกระบบกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท

เสพติดที่ถูกส่งไปยังภาคใต้
และธุรกิจกว่าหมื่นล้านของเฮียเตียว

แน่นอนแน่นอนตรง
พวกนี้ซื้อบาท
ซื้อบาทขายร้อยคุณขัด

กลุ่มโพยกวนขบวนการค้ายาเสพติด
จะอาศัยช่องว่างตามระเบียบและกฎหมาย
ของกรมศุลกากรที่ระบุว่า
หากนำเงินสกุลต่างประเทศเข้ามาในราชอาณาจักร
มูลค่าเกินกว่า ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ

ต้องนำเงินแลกเปลี่ยนเป็นสกุลเงินบาท
หรือฝากเข้าสถาบันการเงินนิติบุคคล
ซึ่งกำหนดเวลาไว้ถึงสามร้อยหกสิบวัน

และช่องว่างนี้ก็ได้สร้างความร่ำรวยมั่งคั่ง
ให้กับขบวนการค้ายาเสพติด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน